ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
โมงตรงเวลาดีๆแบบนี้มาพบกับเรื่องราวทั้งในและนอกสนามฟุตบอลไทย
ที่ดูกันได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ใช่เฉพาะคอบอลเท่านั้นนะครับ
แน่นอนครับ วันนี้เรายังคงมีสิ่งที่น่าสนใจพร้อมมุมมองดีๆ
จากโค้ชขวัญใจมหาชนคนไทย มานำเสนอท่านผู้ชมเหมือนเดิม
โดยเฉพาะเรื่องราวของกองเชียร์และเสียงเพลง
ติดตามกันได้เต็มๆที่นี่เชียร์บอลไทยกับ
ทีมชาติไทยเป็นของทุกคนนะครับ

ฉะนั้นกองเชียร์เนี่ยเขาก็ถือว่าเขาเป็นเจ้าของทีมเหมือนกัน
แต่มีอีกหนึ่งสำคัญเลยที่คู่กันกับกองเชียร์ไทยก็คือเพลง ครับผม

ฮักกันมาแต่โดนแล้ว
มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่

มาเป็นลายต่างสิบสี่ห้างหรือเศร้าสี่ห้างสิจับมือกันอย่างว่าสั้น ว่าหัวใจสโอ้โ ห
พี่แต้งช่วยร้องนะ ใส่ว่าสิ สิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมี กันหรือเปล่า
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ เอา เอาแค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับมาเปิดรายการวันนี้หล่อมากนะฮะโอ้โหเล่นกีตาร์เองร้องเพลงด้วยใส่ว่า
องครับ ครับผมซิโก้นะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ นี่คือรายการนะครับเชียร์บอลไทยกับ

รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศต้องดูฮะ
เป็นคนไทยไม่ดูรายการนี้ไม่ได้นะฮะเชยนะครับ
แล้วยิ่งตอนนี้ฟุตบอลไทยขาขึ้นขึ้นขึ้นขึ้น

นักเตะทีมชาติไทยในทีมชาติไทยมีใครเล่นดนตรีเก่งไหม

ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฮไล
ของทีมด้วยเวลาไป เดินทางต่างประเทศ
โชว์ตัวหรือว่าไปเก็บตัวที่ไหนเวลามีโอกาสได้ขึ้นเวทีก็จะส่งแมนธนา อ่า
ขึ้นไปร้องเป็นตัวแทน อ่าแต่แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือนักฟุตบอลก็เขาเรียกว่าใช้เขาเรียกว่าเวลาผ่อนคลาย

เห็นได้ว่าในแคมป์เนี่ยก็จะมีบางคนมีกีต้ามา
แล้วก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จปุ๊บทานอาหารปุ๊บก็มานั่ง
เล่นกีต้าร้องเพลงคลายเครียดคลายเครียด นะฮะก็จะมีนะฮะคือ unseen ที่เราจะไม่ค่อยเห็น

บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง
ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ
เสียงเพลงก็มีส่วนเสียงเพลงจากกองเชียร์ อ่า
นะฮะเราคุยแต่นักบอลคุยแต่คนทำงานข้างหน้ากันแล้วนะครับ

เครื่องจักรนะฮะสำคัญก็คือกองเชียร์นี่เอง

นะฮะเพราะว่าเป็นปรากฏการณ์เหมือนกันนะฮะ

มีฟุตบอลเตะที่ไหนนอกจากในสนามตัวหมดเร็วแน่น

พี่จองตัวแล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ

ก็คือจริงแล้วนักบอลรู้อยู่แล้วว่า

จริงอย่างที่โค้ชซิโก้พูดนะครับท่านผู้ชม
ผู้เล่นคนที่ สิบสอง หรือกองเชียร์นี่แหละ
ที่เป็นพลังขับเคลื่อนให้ฟุตบอลไทยก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ
ยิ่งวันไหนที่มีแฟนบอลเต็มสนาม

นักบอลของเรายิ่งมีแรงฮึกเหิมมากขึ้นอีกเท่าตัว

ไม่มีคำว่าเหนื่อยแน่นอนครับ
คนไทยรักกันแล้วก็เชียร์ทีมไทยครับ

มีความสุขมากๆเลยค่ะที่ได้มาเชียร์ทีมไทย
กลุ่มแฟนคลับฟุตบอลไทย

กองเชียร์ไทยนะครับมีหลายกลุ่มมากเลยนะฮะ

มีคอมเมนต์นะฮะมีติกันได้
นะฮะติงกันได้แต่อย่าด่ามากนะฮะ

ไม่ด่าแล้วนะเข้าใจเพราะว่าเริ่มดูบอลกันเป็นแล้ว

แต่ทุกคนก็จะมีสีสันแตกต่างกันไป
มีลูกส่งลูกรับ
ในสนามจะฝั่งเหนือฝั่งใต้

ต้องยอมรับว่าคือเขาหนึ่งควักตังค์เองด้วย

สปอนเซอร์บางบางบางกลุ่มบางคนอาจจะช่วยกัน มันมีเครื่อง
ชิงเชียงเขาก็ต้องลงขันกันนะฮะ มีกลอง
สมาคมอาจจะช่วยดูแลในเรื่องของการประสานงานให้
บางทัวร์นาเมนต์ก็จะมีผืนใหญ่มากเลยเต็มอัธจันทร์เลย
ใช่ใช่ใช่ใช่แต่เขาลงทุนกันเองนะ

ใช่ก็คือต้องยอมรับน้ำใจ
เพราะว่าคือเขาเชียร์ด้วยรักชาติจริงนะครับ
เดี๋ยวทยอยค่อยมานะฮะกลุ่มนี้พร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอพวกเขากันครับ
ได้เดี๋ยวเราลุกเลยพี่ไป คนไทยเออเป็นไทยก็ต้องเชียร์ไทย อยู่แห่งใดก็เป็นคนไทยด้วยกันทั้ง
ทีมชาติไทยเป็นของทุกคนนะครับ ไม่มีใครมีสิทธิ์คนเดียว
ฉะนั้นกองเชียร์เนี่ยเขาก็ถือว่าเขาเป็นเจ้าของทีมเหมือนกัน
สิ่งที่เราคาดหวังในตอนนี้ก็คือว่าสักวันหนึ่งทีมชาติไทยของเราเนี่ย